คุณผู้ชมฮะมาดูความคืบหน้าในคดีฆ่าเผาสาวคาราโอเกะ
แล้วก็ทิ้งศพคาป่าละเมาะที่แก่งกระจานที่เพชรบุรี
เมื่อวานเรานำเสนอไปเพราะว่าศพของเธอ
ก็ไหม้เกรียมแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทับอยู่
เป็นเหตุที่สามีของเธอแจ้งความคนหายไว้
ว่าภรรยาของเขาหายตัวออกไปจากบ้าน
ในช่วงกลางดึกของวันที่สามพฤศจิกายน
จนกระทั่งวันที่ แปด พฤศจิกายน
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ไปพบว่ามีศพถูกเผา
รถจักรยานยนต์ทับไว้แบบนี้ในป่าละเมาะ

เมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพราะตำรวจจำเป็นต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ

เป็นจุดสุดท้ายที่พบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
แต่ว่าการที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพ ปรากฏว่ายังไม่พบโทรศัพท์
ยังไม่พบโทรศัพท์มือถือ
และจากการสอบสวนก็ยังพบว่ากระเป๋าสะพายและหมวกกันน็อกเต็มใบของผู้ตายหายไป
ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะนำกระเป๋าสะพายและหมวกกันน็อกของผู้หญิงเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยไปด้วยนะครับ ขณะที่สามีของผู้ตายคือนายสันติก็เปิดเผยนะครับว่า
ตัวเขาเองกับผู้ตายเนี่ยคือตัวเขากับภรรยาเนี่ยนะฮะ
ย้ายมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ได้ประมาณหกเดือนอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน
พ่อแม่ลูกไม่เคยมีปัญหาภายในครอบครัวไม่เคยทะเลาะกัน
ยืนยันได้นะฮะว่าไม่ใช่ตัวเขาเองเนี่ยจะฆ่าภรรยานะ
เพราะไม่เคยมีปากเสียงกันไม่เคยแม้แต่จะทะเลาะกัน
เขาพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจทุกเรื่องทุกประเด็น
เพื่อยืนยันในเรื่องของความบริสุทธิ์นะฮะ นายสันติสามีผู้ตายยังบอกอีกนะครับ
ถึงผู้ตายจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ตามแต่ว่าตัวเขาเองก็รับได้
ไม่เคยมีปากเสียงกันในเรื่องนี้ส่วนประเด็นที่ผู้ตายเนี่ย
ประกอบอาชีพเป็นสาวคาราโอเกะอยู่ที่ร้านคาราโอเกะเนี่ย
เขาก็รับได้เช่นเดียวกันเพราะถือว่าเป็นการทำมาหากิน
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องหึงหวงเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอาชีพของภรรยานะครับ
ตอนกลางวันเขากับภรรยาก็จะช่วยกันขายข้าวเหนียวปิ้ง
ส่วนตอนกลางคืนภรรยาก็ไปทำงานต่อที่ร้านคาราโอเกะ
พอเสร็จงานช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม
ก็จะเปลี่ยนใส่เสื้อผ้ามิดชิดขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ว่านั่นแหละครับที่เขาไปแจ้งความ
เพราะว่าช่วงกลางดึกของวันที่สามพฤศจิกายนนะฮะ

ตอนแรกเขาคิดว่าภรรยานอนค้างอยู่ที่ร้านคาราโอเกะ
แต่โทรหาเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด

โทรไม่รับนะโทรไม่ติด โทรไม่ติดนะคะ
รอจนถึงเช้าอีกวันภรรยาก็ยังไม่กลับ
ก็เลยต้องออกตามหาภรรยาที่ร้านคาราโอเกะ
ซึ่งที่ร้านก็บอกว่าภรรยาของเขาไม่ได้อยู่ที่ร้าน

ทีนี้ครับก็ไปตามหาที่โรงพยาบาลต่าง
ก็ไม่มีแจ้งความจนกระทั่งมาพบเป็นศพนะครับ
ตัวเขาเองเชื่อว่าสาเหตุที่ภรรยาถูกฆ่าอำพรางศพนั้น
ถามเขานะว่า ใครฆ่า
หรือภรรยาไปมีเรื่องมีราวกับใครหรือเปล่า
ตัวเขาบอกว่านึกไม่ออกเลยว่ามีสาเหตุอะไร
แต่ก็ย้ำว่าผมเองกับภรรยาเนี่ย
ผมก็ไม่เคยมีปัญหากับภรรยาเอง
และตัวผมกับภรรยาก็ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยซ้ำไปนะครับ
ส่วนเพื่อนร่วมงานของผู้ตายที่เป็นเพื่อนสนิท
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเพิ่งมาทำงานที่ร้านคาราโอเกะได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ปกติแล้วผู้ตายก็ไม่ค่อยจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะครับ
แต่ว่ามีครั้งหนึ่งคือก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเลิกกับนายสันติ เลิกกับนายสันติแล้วนะ
เลิกมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ยังต้องอยู่บ้านเดียวกับนายสันติ
เพราะเป็นห่วงลูก ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อย นี่ไง ค่ะ
และทุกวันนี้ก็แยกกันนอนคนละห้อง
ทีนี้มันกลายเป็นประเด็นไงว่าเพื่อนของคนตายพูดไม่ตรงกับสามีคนตาย
สามีคนตายบอกว่าก็ยังรักกันดีไม่เคยทะเลาะกันอยู่ด้วยกันด้วยดี
แต่ว่าเพื่อนของคนตายบอกว่าคนตายเคยมาเล่าให้ฟัง

เพื่อนเองก็เคยถามคนตายว่าทำไม ไม่มาพักอาศัยที่ร้านล่ะ

ผู้ตายก็ตอบว่ามาอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
เพราะจะต้องกลับไปนอนเป็นเพื่อนลูกห่วงลูก
ทีนี้เพื่อนผู้ตายก็ไม่คาดคิดนะฮะว่าผู้ตายจะมาเสียชีวิต
แล้วก็ถูกเผาอำพรางอย่างน่าเวทนาแบบนี้นะครับ
แล้วก็พูดไปถึงคนร้ายถ้าใครทำก็ถือว่าใจดำอมหิตเกินไปนะฮะ
เพราะผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับไม่น่ามาทำกันแบบนี้
ความคืบหน้าของคดีนะฮะชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็เข้าตรวจสอบบ้านพักของผู้ตายกับสามีอย่างละเอียดอีกครั้ง
เสื้อผ้าต่างว่ามีคราบเลือดหรือว่ามีคราบอะไรคล้ายเลือดหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบนะฮะ พบว่าเป็น ยางกล้วย
เป็นเพียงยางกล้วยเองนะฮะไม่ใช่เลือดนะครับ
แล้วก็ มีร่องรอยคล้ายกับยางมะตอย ที่ถูกสาดอยู่ข้างบ้าน
อันนี้ตำรวจก็ต้องมาตั้งข้อสงสัยเอ๊ะใครเอายางมาตอยมาสาด
หรือว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
จากการตรวจสอบภายในบ้าน ก็ ไม่พบคราบเลือดเหมือนกัน นะฮะ
นี่คือสิ่งที่ตำรวจไม่พบนะ ก็เท่ากับในบ้านเป็นปกติเลยนะฮะ
ส่วนการฆาตกรรมครั้งนี้ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดๆทิ้ง
ทั้งเรื่องชู้สาว นะฮะปัญหาภายในครอบครัว หรืออีกเรื่องหนึ่งคือฆ่าชิงทรัพย์

ว่าขอใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อรวบรวมพยาหลักฐาน
แล้วก็จะต้องติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะฮะ
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับวิญญาณผู้ตายด้วยนะครับ